มาดูความเคลื่อนไหวประเด็นข่าวอื่นกันหน่อย
ตามความคืบหน้ากรณีน้องนิน่าวัยสิบห้าปีนะคะ
ที่ถูกพบเป็นศพเสียชีวิตอยู่ในพงยากข้างทางที่สงขลา
ก็คือตอนแรกเนี่ยถ้าเห็นเหตุการณ์ตอนแรก

เพราะว่าสภาพศพก็คืออยู่ที่ข้างทาง
มีรถจักรยานยนต์ของน้องเองทับร่างอยู่
แต่จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะ

ว่าน่าจะเป็นลักษณะของการชิงทรัพย์และฆาตกรรมอำพราง

เช่นเรื่องของเงินของน้องที่มีติดตัวอยู่ในกระเป๋าหายไป
เรื่องของเสื้อที่ถูกถอดออกไป
ทีนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมดูคลิปภาพนี้
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้ค่ะ
เป็นกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้าน
ที่บ้านเขาอยู่เยื้องกับบ้านของในมีนอายุสิบหกปีแฟนหนุ่มของน้องนิน่านะคะ
เห็นไหมคะจะเห็นว่าน้องเนี่ยขึ้นรถนี่นะคะ
แล้วก็สตาร์ทรถออกไปเป็นรถจักรยานยนต์นะคะ
ถ้าดูเวลาตามกล้องวงจรปิดก็คือจะสักประมาณเที่ยงคืนสิบสองนาที ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
เที่ยงคืนสิบสามนาทีค่ะน้องนิน่าก็ถอยรถจักรยานยนต์ออก
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป นี่นะคะ
คุณผู้ชมคะซึ่งน้องนิน่าเนี่ยได้มีการอัดคลิปคลิปหนึ่ง
ส่งให้เพื่อนดูด้วยนะคะแต่อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เลยทำให้เห็นว่าน้องนิน่าเนี่ยขึ้นรถจักรยานยนต์สตาร์ทรถแล้วก็ขี่ออกไปคนเดียว
แต่มีอีกคลิปหนึ่งที่น้องเขาส่งให้เพื่อนสนิทดู
เป็นคลิปที่น้องเขาบอกเล่าความน้อยใจแฟนนุ่ม
คลิปนี้ถือเป็นคลิปสุดท้ายก่อนที่จะพบน้องนิน่าเสียชีวิต
นี่นะคะคือคลิปสุดท้ายก่อนที่น้องนิน่าจะถูกพบเป็นศพน้องอายุสิบห้าเรียนอยู่ชั้น
มสามโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
คือหลังจากคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ไม่มีใครสามารถติดต่อน้องได้อีกเลย
จนพบเป็นศพนะคะอยู่ที่ริมถนนเส้นทางสายหัดใหญ่รัฐภูมิอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา
หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเมื่อวานนี้ค่ะอยู่ข้างทางแบบนี้
สภาพศพคือใส่กางเกงขายาวสีขาวเสื้อยืดแขนยาวสีม่วง
รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีขาวดำทับอยู่นะคะคือทับอยู่ที่บริเวณ
ศีรษะและลำตัวท่อนบน มีคราบเลือดบนใบหน้าเต็มไปหมดค่ะ
นี่คือจุดที่พบศพลักษณะเป็นแบบนี้ทีมข่าวของเราได้ภาพภาพนี้มาด้วยนะคะ
เป็นภาพนิ่งตอนที่น้องกำลังขี่รถจักรยานยนต์อยู่
ประเด็นคือภาพนิ่งนี้น้องใส่เสื้อฮูต แล้วเสื้อตัวนั้นน่ะมันหายไป
คือถ้าเห็นคลิปเมื่อสักครู่นี้แม้ว่าเราจะเบลอหน้าน้องอะนะคะ
แต่จะเห็นเลยว่าน้องลักษณะคือเหมือนสวมเสื้อที่มีฮูตคลุมศีรษะอยู่
นี่ค่ะคลิปนี้นะคะแต่เราต้องเซ็นเซอร์ภาพ
ก็เลยจะเห็นว่าน้องใส่ฮูตอยู่แต่ตอนที่พบศพเสื้อฮูตตัวนี้มันหายไปไหน
เราก็เลยได้ภาพนิ่งมาตอนที่น้องกำลังขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
ตอนนั้นน้องใส่เสื้อฮูตัวที่หายไป
แต่ก็ไม่รู้เวลาที่แน่ชัดว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ก่อนหรือหลังการถ่ายคลิปนี้นะคะนี่นะคะ
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
น้องนิน่าได้ขออนุญาตแม่ไปหาในมีนแฟนนุ่ม
ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงยี่สิบหกกุมภาพันธ์
แม่อนุญาตเพราะน้องก็จะไปมาหาสู่บ้านแฟนนุ่มอยู่เป็นปกตินะคะ
นี่คือภาพนิ่งที่เราได้มานะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ใส่เสื้อฮูตสีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้ค่ะ

แล้วก็คลิปเมื่อสักครู่ก็ใส่เสื้อฮูตคลุมศีรษะอยู่นะคะ
แต่ประเด็นคือพอน้องนิน่าขอแม่ว่าไปหาแฟนหนุ่มที่บ้านเนี่ยค่ะ
พอแม่ให้ไปเพราะน้องก็ไปมาหาสู่ปกติ

สุดท้ายมาพบเป็นศพตอนแรกเริ่มเลยเนี่ย
คนก็สงสัยในมีนแฟนนุ่มของน้อง
เป็นคนที่โอ้โหคนใกล้ชิดของน้องนิน่าเขาก็สงสัยเป็นอันดับต้นอะนะ

แล้วไปแล้วหายไปเลยติดต่อไม่ได้ถูกพบเป็นศพเนี่ย
คือตำรวจบอกว่าตำรวจก็เรียกตัวในมีนแฟนหนุ่มของน้องไปสอบปากคำ

เราก็เลยให้คุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเรา
ไปคุยกับในมีนแฟนหนุ่มของน้องอะนะคะ

ตอนที่น้องร้องไห้แล้วก็ส่งคลิปไปให้เพื่อน
แล้วก็ให้ดูภาพตอนที่น้องขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
ในมีนก็บอกว่าคลิปคลิปนี้ค่ะ
ภาพขวามือเนี่ยนะคะที่น้องนิน่าส่งให้เพื่อนเนี่ย
มีนบอกว่าน้องน่าจะพูดถึงในมีนเองนี่แหละ
นิน่าคงจะน้อยใจ ที่ไม่ยอมออกไปข้างนอกด้วย
มีนก็เลยเล่าให้ฟังว่าคบกับน้องนิน่ามาสองสามปีแล้วนะคะ
ก่อนเกิดเรื่องเนี่ยน้องก็ไปมาหาสู่ที่บ้านเป็นประจำ
แล้วก็ไปหาของกินอะไรกันนอกบ้านด้วยกันบ่อยกลับมาตอนเย็น
วันที่ก่อนที่จะพบน้องเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ดึกน้องนิน่าชวนในมีนออกไปข้างนอก
แต่ในมีนบอกว่าไม่เอาอะไม่ไปไม่สบายขอนอนก็แล้วกัน
แล้วปกติน้องนิน่าจะกลับบ้านเนี่ยในมีนจะไปส่ง
คือถนนมันเปลี่ยวแถวนั้นก็มีขโมยขโจรมีคนร้ายค่อนข้างเยอะ
มีนบอกว่าปกติมันจะเป็นแบบนั้น
มีนยืนยันว่าผมไม่รู้ไม่เห็นสาเหตุการเสียชีวิตของนิน่าเนี่ย
ผมไม่รู้ก็เลยให้ทีมข่าวของเราดูแชทนะคะ
ที่ในมีนคุยกับน้องนิน่าเหมือนต่อว่าว่าทำไมน้องออกไปคนเดียว
มันอันตรายลักษณะประมาณนี้
แล้วในมีนก็พยายามชี้แจงกับน้องนิน่าว่า
เขาว่าป่วยนี่นะคะแล้วจะไปทำไมเนี่ยข้อความแบบนี้เลย
นี่ค่ะเดี๋ยวฟังเสียงในมีนแฟนหนุ่มของน้องค่ะ
ที่จริงครับ แต่เขาเขาก็ไม่ได้พูดอะไรครับแล้วก็ เขาหายไปผมก็นึกว่าเขาไปเที่ยวกับเพื่อน ผมเลยทักแชทไป ต่อว่า แต่ก็แต่ก็ไม่ตอบแล้วก็ด่าไปเชิงว่า ทำไมทำแบบนี้ไปไม่บอกเอาแต่ใจอะไรแบบนี้
ตีหนึ่งกลางคืนผมก็โทรไปปลายสายก็โทรติดปกติครับ
แต่ไม่มีรับสาย
อีกหนึ่งคนที่เป็นคนสำคัญนะคะก็คือนางสาวส้ม
ก็คือเป็นเพื่อนที่น้องนิน่าส่งคลิปที่ถ่ายร้องไห้
ที่เราให้ดูเมื่อสักครู่นี้ไปให้ค่ะ
เธอก็ให้ข้อมูลน่าสนใจนะคะว่า
ก่อนที่น้องนิน่าจะขี่รถออกมาเนี่ยก็ส่งข้อความมา
สไตล์ตัดเพาะค่ะว่า
มีนแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยไม่สนใจเลย
แล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองที่มีสีหน้าเศร้าหมองมาให้

ซึ่งตัวเธอเองในฐานะเพื่อนก็พยายามปลอบใจ

จนกระทั่งบ่ายโมงสี่สิบเอ็ดนาทีเมื่อวานนี้
หลังจากที่รู้ค่ะว่าเพื่อนกลายเป็นศพเสียชีวิตอยู่ในร่องกลางถนนเนี่ย

เพราะมีคลิปวีดีโอนิน่าส่งกลับมาในข้อความแชท

พบศพนิน่าหกโมงสี่สิบห้านาทีในตอนเช้า
เธอได้รับคลิปในแชทไลน์บ่ายโมงสี่สิบเอ็ดนาที
เพื่อนเธอไม่อยู่แล้วแล้วใครเป็นคนส่งคลิปนี้มา
ตอนแรกเธอก็ตกใจแต่ว่าเบื้องต้นคิดว่า
ตอนที่นิน่ากดส่งคลิปเนี่ย

แล้วพอเรื่องราวผ่านไปจนตำรวจเข้าไปตรวจสอบเรื่องของโทรศัพท์มือถือเนี่ย
พอเปิดขึ้นมาอาจจะอยู่ในที่มีสัญญาณแล้ว
คลิปมันก็เลยเด้งเข้าหาเครื่องของนางสาวส้มในตอนบ่ายโมงสี่สิบเอ็ดนาที ว่ามีนไม่แคร์ความรู้สึกเขาค่ะ อืมปกติแล้วเขาน้อยใจมีอะไรเขามาตัดพ้อกับเราบ่อยไหมครับ ส่วนใหญ่จะเรื่องอะไร ค่อนข้างบ่อยค่ะ เรื่องมีน น่าจะส่งตอนกำลังกลับบ้านแต่ว่า คลิปเพิ่งเด้ง
มาตอนเช้าค่ะตอนเสียแล้วเขาจะใส่แจ็คเก็ตตลอดเวลาเวลาขับรถ อืม เส้นนั้นมันเปลี่ยวไหม เปลี่ยวค่ะ ตอนนั้นน่าจะแบบ

แล้วก็มันมันเพิ่งแบบเพิ่งเพิ่งส่งมาได้ตอนที่ตำรวจเปิดโทรศัพท์ไปแล้วค่ะ
เราได้คุยกับนายอนันต์จันตุลานะคะ

คือก่อนที่ลูกสาวจะออกจากบ้านไปเนี่ย
ก็เห็นว่าลูกสาวก็ปกติดีทุกอย่าง
ก็ไม่ได้มีท่าทีทะเลาะกับในมีนแฟนนุ่มนะคะ
ช่วงค่ำเห็นลูกไม่กลับบ้านพ่อก็เป็นห่วงแล้ว

พ่อบอกว่าอยากจะให้ลูกมาหานะคะ
มาเลยผมไม่ไม่นอนเลยผมเปล่าแล้วมาไม่
เขาไม่บอกไอ้แต่ว่าเรารู้โดยอัตโนมัติว่า
คือเข้าไปในผู้ชายคนนี้ถูกที่ถูกครั้ง
คืนนึงลูกไม่กลับมาเนี่ยรู้สึกผิดปกติไหมครับพ่อ
ตู้วานเช็คอยู่เรื่อยเนี่ย อืม

เปิดรูอยู่อะไรตรงไหนมั้งใช่ไหม
นางไหมน้อพลนุ้ยแม่น้องนิน่านะคะหนักกว่าพ่ออีกค่ะเขาบอกว่า
แรงจะยืนยังไม่มีเลยตรอมใจ
ถึงลูกแม่บอกว่าแม่ก็มีราง

แม่แล้วก็บอกแม่บอกแม่กอดหนูบ้าง
สิปกติไม่ค่อยได้แสดงความรัก

ลกใจอยู่อะค่ะ
เรียนจบก็ให้เบี้ยเมอะไรกันนั่นเลย
ใส่ได้ทำลูกเรากันหนีนี่มนต์ไปทำลาย
ก็ว่าก็เบียดใช้น้ำมันรัก
สี่ทิพย์นะถึงก็ล่วงไป ห้าทิพย์มา
บาทนั่นก็แม่บอกว่า
ดึกนะรับตักสี่เจ็ดนะทั้งแม่แม่โต
ไปหาที่เจ็ดที่เจ็ดถึงก็ว่า
ดึกสักนิดนะถ้าแม่ตู้ไปหาบ่อยนะตีกาวก็ไม่รับ
เลย แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าจาก
การตรวจสอบสภาพศพของน้องนิน่าเนี่ยมันมี

ชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่ไปตรวจ
อบจุดที่พบศพน้องอีกรอบหนึ่งเพื่อหาหลัก
ฐานเพิ่มเติมนะคะทีนี้ค่ะไปเจอท่อนไม้
อยู่ในจุดเกิดเหตุหลายท่อนเลยค่ะก็นำไปตรวจ
สอบเพิ่มเติมนะคะเผื่อจะมี ดี เอ็น เอ ของคนร้าย
หลงเหลืออยู่ตรงนั้นนะคะ จากการประมวลเหตุการณ์

เหตุการณ์นี้ให้น้ำหนักไปที่เรื่องของการชิงทรัพย์และฆาตกรรมอำพรางไม่น่าจะเป็นอุบัติเหตุธรรมดา
เพราะว่ากระเป๋าสะพายที่มีเงินสดอยู่ หนึ่งพันสองร้อย บาทของน้องเนี่ยนะคะ หายไปด้วย
ฮูตที่น้องใส่ก็หายไปด้วยมันมีความผิดปกติหลายอย่าง
นี่ค่ะ มีร่องรอยของรถจักรยานยนต์ที่พุ่งลงมาจากถนนแล้วก็ไปล้มลงที่จุดเกิดเหตุทางยาวสักประมาณสิบเมตร
ปกติเนี่ยจะต้องขี่รถเลนซ้ายแต่จุดที่รถถลายแล้วก็พุ่งไปตกข้างทางมันไปอยู่เลนขวานะคะ
เนี่ยค่ะพิรุธที่เจ้าหน้าที่บอกมันมีหลายอย่าง
ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมามีรายงานแจ้งว่าตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้ค่ะ
อันนี้คือร่องรอยของรถที่ถลายไป
มีการนำตัวผู้ต้องสงสัยเข้าห้องสอบสวนนะคะของกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา
ผู้ต้องสงสัยคนนี้ไม่ใช่แฟนนุ่มของน้องค่ะ
ผู้ต้องสงสัยคนนี้ไม่ใช่คนใกล้ชิดของน้องนิน่าด้วยค่ะ
อันนี้คือภาพที่ทีมข่าวของเราได้มาที่ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยไปสอบปากคำ
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
หลังจากน้องนิน่าชวนในมีนไปข้างนอกด้วยกัน
มีนบอกไม่ไปขอนอนเพราะป่วย
น้องนิน่าก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ออกไปคนเดียวและระหว่างนั้นอัดคลิป ส่งให้ส้มซึ่งเป็นเพื่อนสนิท
น้องนิน่าเขาแวะปั๊มค่ะ
แวะปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งก่อนจะถึงจุดเกิดเหตุประมาณสองกิโลนี่นะคะ
แล้วประเด็นอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมตอนที่อยู่ในปั๊มเนี่ยมีผู้ชายคนนึง
และผู้ชายคนนี้คือคนที่ตำรวจบอกว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ผู้ชายคนนี้อายุประมาณสี่สิบเก้า เห็นน้องนิน่าขี่รถจักรยานยนต์มาคนเดียว
ตั้งใจจะชิงทรัพย์ค่ะเห็นน้องขี่รถมาร้องไห้มาเนี่ยนะคะ
ก็เลยขับรถตามน้องไป คาดว่าน้องนิน่าน่าจะรู้ตัวว่าผู้ชายคนนี้ขับรถตามเลยขี่หนี
แล้วผู้ชายคนนี้ขับรถเบียดจนรถน้องล้ม
ล้มเสียหลักถลายไปข้างทางอะค่ะแล้วผู้ชายคนนี้คงทำร้ายน้องจนเสียชีวิต
แล้วเอารถจักรยานยนต์ของน้องเนี่ยมาทับร่างน้องเอาไว้อำพรางให้ดูเป็นเหมือนอุบัติเหตุ
หลังจากนั้นคนร้ายหลบหนีไปแล้วก็เอาเงินสดหนึ่งพันกว่าบาทของน้องเนี่ยไปด้วย
เอาเสื้อฮูตของน้องไปด้วยคำถามคือแล้วทำไมต้องเอาเสื้อของน้องไป
ตอนนี้อยู่ระหว่างขยายผลนะคะว่าคนร้ายเนี่ยพยายามจะถอดเสื้อน้อง
เพื่อต้องการที่จะกระทำชำราวน้องหรือเปล่าเหมือนกับพยายามจะถอดเสื้อ
แต่เอ้าน้องตายน้องเสียชีวิตไปแล้วก็เลยหลบหนีไปอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้
ตำรวจบอกว่าที่ไปจับผู้ต้องสงสัยได้อะค่ะเพราะว่าไปแกะรอยจากกล้องวงจรปิด
เห็นคนร้ายใส่รองเท้าสีเขียวลงจากรถเพื่อเติมน้ำมัน
แล้วมันดันไปตรงกับในจุดเกิดเหตุที่ไปเจอรองเท้าคู่สีเขียวของผู้ชายคนนึงตกอยู่
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดในปั๊มภาพนี้รองเท้าสีเขียวค่ะนี่ค่ะ
รองเท้าสีเขียวแบบนี้ขึ้นรถขับรถไป แล้วในจุดเกิดเหตุมันมีรองเท้าสีเขียวของผู้ชายตกอยู่คู่นึง
แล้วมันเชื่อมกันแบบนี้ไงคะก็เลยนำไปสู่การจับตัวชายต้องสงสัย
เป็นรถของชายต้องสงสัย ก็ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพยานหลักฐานลายนิ้วมืออะไรต่างๆนะคะนี่ค่ะ
แล้วภาพจากกล้องก็คือเห็นเลยเห็นรถเลยเห็นผู้ชายคนนี้เลย
ฮูตอะไรก็ยังใส่นะอืมนี่นะคะ ตกอยู่ในจุด นี่ อันนี้คือรองเท้า ผู้ชายที่ตกอยู่
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวรอข้อมูลอย่างละเอียดจากตำรวจเพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวค่ะศพของน้องนิน่าอยู่ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะ
ญาติจะนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดในวันพรุ่งนี้
ล่าสุดเนี่ยค่ะมีชาวบ้าน นั่งรถผ่านที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็อัดคลิปวินาทีที่ตำรวจควบคุมตัวผู้ชายใส่เสื้อสีเหลือง
คาดว่าน่าจะเป็นผู้ก่อเหตุไปชี้จุดเกิดเหตุนะคะ
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาในลักษณะแบบนี้เนี่ย
แต่เดี๋ยวตรวจสอบก่อนนี่ค่ะนี่ค่ะภาพนี้นะคะ
คือมีคนที่เขานั่งรถผ่านจุดที่พบศพน้องนิน่าแล้วเห็นเจ้าหน้าที่เต็มเลย
แล้วเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ชายคนนึงเหมือนกับไปชี้จุดที่เกิดเหตุ
ไม่แน่ใจว่านำตัวผู้ก่อเหตุที่เป็นผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยเนี่ยเนี่ยเสื้อเหลืองเห็นไหมคะ
เพราะว่าในมือเหมือนกับถูกใส่กุญแจมือค่ะ
แต่เดี๋ยวเรารอข้อมูลเพิ่มเติมอย่างละเอียดจากตำรวจนะคะ
เพราะว่าจะมีการแถลงอย่างละเอียดพรุ่งนี้ค่ะ